ครอบครัวของเด็กสาวอายุสิบหกปีที่หายไป
ทุกคนยังรักและก็ยังเป็นห่วงนะครับ
ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้ถูกโพสต์ในโลกโซเชียลโดยคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วยนะครับ
ออนไลน์ก็ช่วยกันแชร์ตามหาน้องเหม๋ยนักเรียน
โรงเรียนท่าชนะจังหวัดสุราธานีที่หายออกไปจากบ้านร่วมสัปดาห์แล้วนะครับ
โดยดารานักแสดงชื่อดังอย่างคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ย
ประธานองค์กรทำดีได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ระบุว่าผู้ใดพบเห็นหรือรู้จักนางสาวจริญญานาคสวัสดิ์หรือน้องเหมยอายุ สิบหก ปี
สูง๑๖๐เซนติเมตรผิวขาวรูปร่างอวบนักเรียนโรงเรียนท่าชนะ
หายออกจากบ้านหมู่เก้าตำบลคันทุลีอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานีไปตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมา
เวลาประมาณสิบนาฬิกาตอนนี้ทางครอบครัวได้แจ้งความเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าฝากให้ทุกท่านหาแล้วก็หากใครเห็นน้องเหม๋ยแจ้งมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ให้เบอร์เลยนะครับ
เบอร์ของพ่อน้องเหม๋ยเขาก็คือ ศูนย์ แปด สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า ศูนย์ เก้า ครับ
โดยคุณพ่อบอกว่าน้องเหม๋ยหรือว่านางสาวจริญญาเนี่ยนะครับ
บุตรสาวคนที่สามในพี่น้องสี่คน
เป็นนักเรียนชั้นมสี่ทับหนึ่งโรงเรียนท่าชนะ

คือใส่ขาสั้นสีน้ำเงินเสื้อขาว
หมวกสีดำสะพายกระเป๋าสีขาว
แล้วก็กระเป๋าเป้สีดำมีทั้งสองกระเป๋าเนี่ยนะครับ

และตำรวจได้ติดตามภาพจากกล้องวงจรปิด

พบน้องเหม๋ยที่ตลาดนะ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบ นาที
ของวันที่หายไปคือวันที่เก้าเมษายน
ส่วนสาเหตุนั้นบุตรสาวได้น้อยใจ
พ่อที่ดุแล้วก็ทำโทษไม่ให้ดูโทรทัศน์
เนื่องจากทำรีโมทแตกสองอัน
แล้วก็ได้ขังตัวเองไว้ในห้องนอนถึงยี่สิบวัน

ก่อนที่จะหายไปบอกว่าไม่อยากไปเรียนแล้ว
แล้วก็น้อยใจที่บ้านไม่มีใครรักนะครับ
ทั้งที่ตัวเองเรียนเก่งนะ
เกรด สามจุดสาม สามจุดห้า แต่ว่าเป็นคนไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาไม่ค่อยแสดงออกนะครับ
ก็หากบุตรสาวเห็นข่าวทางไทยรัฐทีวี

พ่อแม่และครอบครัวบอกว่าอยากให้น้องเหม๋ยกลับบ้าน
หากกลับมาจะไม่ตีแล้วก็ไม่ลงโทษ
มาปรับทำความเข้าใจกันนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ดูเฟซบุ๊คของน้องเหม๋ยนะฮะ

เมื่อวันที่ แปด เมษายนตอน สามทุ่มกว่า

หากใครพบเห็นนะครับหรือว่าในโลกโซเชียลช่วยกันหาหน่อยนะฮะ
ค่ะ ก็ให้เบอร์คุณพ่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ